การละเล่นหรือว่ามรดกทางภูมิปัญญาที่หาดูได้ยากหน่อยได้ไหม
เนี่ยคุณผู้ชมพิธีอะไรคะมันคือวัวเทียมเกวียนหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ
สนุกสนานทั้งเสียงเพลงประกอบแล้วก็ทั้งวัวและคนที่ร่วมพิธี ค่ะ
เทียมเกวียนค่ะคุณผู้ชมเป็นงานประเพณีประเภทสวยงามนะคะ
เขาจะจัดขึ้นในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยว
ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ว่ากันว่าวัวเทียมเกวียนนี้นะคะเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดเพชรบุรี
ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาเลยนะ
บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่างานนี้งานใหญ่
เจ้าของวัวเนี่ยเขาจะแต่งตัวให้กับวัวหนึ่งคู่
มากันเป็นคู่ลงสนามกันอย่างสวยงามนะคะ
มาแล้วเนี่ยก็จะทำการเทียมไถ
ก็จะมีคนถือคันไถเดินนำหน้าวัว
แต่ว่าเดินธรรมดาไม่ได้คุณสังเกตเขาหน่อย
เขาจะเดินเหมือนกับรำไปด้วย
แต่ท่าเนี่ยจะต้องเป็นแบบท่าย่อ

พึมกันไปด้วยกันสนุกสนานสารสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียว

ทีนี้คณะกรรมการเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าจุดนี้แหละสำคัญ
คือเขาจะตัดสินจากการเดินของวัว

และที่สำคัญรอยไถเนี่ยนะคะต้องเป็นรอยลึกสม่ำเสมอกันตลอดแนวด้วย

ไม่ได้ค่ะอย่างนั้นมันก็เป็นเพลง
แต่ว่าคุณผู้ชมนอกจากรอยไถต้องลึกแล้วเนี่ยนะคะ
จะต้องเดินไม่ชนกับทงที่ปักเอาไว้ด้วย
เห็นไหมเขาก็จะมีเกณฑ์มีเงื่อนไขการตัดสิน
ทั้งหมดที่บอกไปเนี่ยนะคะเป็นการสะท้อนถึงฝีมือของการฝึกฝนวัวของเจ้าของ
ดูแล้วมันก็เหมือนกับการเดินแบบประกวดนางงามเลยนะ
อารมณ์เหมือนเดินแบบดูดิดูดิ แล้ววัวนี่เชิดเลยเห็นไหม อย่างนั้นเลย ค่ะ
ต้องเดินสวยเดินให้มีจังหวะรอยไถต้องลึกห้ามเดินชนเสาชนทง
แล้วก็ต้องไปด้วยจังหวะที่สวยงามทั้งคนที่เดินนำหน้าแล้วก็วัวด้วย
แต่ว่านอกจากเรื่องของการประกวดแบบสวยงามนะยังมีการแข่งประเภทความเร็วด้วย

วัวเร็ววัวเกวียนเร็วก็มีเหมือนกันก็สนุกสนานกันไปก็เป็นประเพณีในจังหวัดเพชรชบุรีหนึ่งเดียวเลยค่ะ
ดิฉันเคยไปนะงานนี้ที่เพชรชบุรีเนี่ยแล้วเขาตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีการจัดงานแต่งงานบนหลังวัว
แล้วก็มีเกวียนอย่างนี้เป็นพิธีใหญ่โตของเพชรบุรีเลย

ไปหมดเลยเขาบอกดิฉันน่ะเดินห่างหน่อยนะเดี๋ยววัวถีบ

ต้องระวังอยู่ใกล้วัวเนี่ยต้องระวังเพราะเราไม่รู้ใจมัน